ความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าแล้วเผานายแตงไทยท่าวุ้งฉายาของเขาเนี่ยนะฮะ
กลางดึก สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาถ้าจำกันได้ครับ
ถนนสายเลี่ยงเมืองลพบุรีเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยจับได้อีกหนึ่งแล้วนะครับ
จากภาพเหตุการณ์นี้ที่ตอนแรกคิดว่าอ้าวรถไฟไหม้นี่นะมีคนติดอยู่หรือเปล่า
เอามีคนติดในรถด้วยแต่พอตรวจสอบแล้วสภาพศพเนี่ยคือเหมือนถูกยิงก่อน คือ ยิงเสร็จปั๊บแล้วเหมือนเผาอำพรางก็คือฆ่าแล้วเผา เนี่ยนะฮะเนี่ยตอนที่ดับไฟได้แล้วเรียบร้อยหลังจากตำรวจใช่ ค่ะ อืม
นำตัวในต้นเขาแพระไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
เพราะว่าต้นเขาแพระเนี่ยนะครับเขาเนี่ยอ้างว่าเขาเป็นคนขับรถ คันดังกล่าวมาก่อเหตุ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่แบบฆ่าโหดใดนะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจโรงพักษพเมืองลบบุรี
รับการประสานมาจากตำรวจภาคสองจับกลุ่มตัวนายคัมภีร์หรือว่าฉายาคือเอ็มเล็ก
เนี่ยฮะเอ็มเล็กคนนี้ใส่เสื้อสีเทานะครับนั่งหันหลังอยู่ในอายุ ยี่สิบหก
ไปจับได้แถวริมแนวตะเข็บชายแดนจังหวัดสะแก้วก็เลยไปรับช่วงต่อมา
แล้วพามาทำแผนรับสารภาพ เริ่มต้นจากร้านอาหารครัวบายพาสในพื้นที่ตำบลกกโกนะครับ
เอ็มเล็กบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าจะมีการฆ่าแล้วเผา
นายแตงไทยท่าวุ้งหรือว่านายสุวิทย์เกิดแก้ว
เนื่องจากตัวเขาเองก็ไม่รู้จักกับผู้ตายไม่ได้อยู่ร่วมแก๊งกลุ่มกวนนี้มาก่อนด้วย
เพียงแค่ว่าเป็นคนรู้จักแล้วมากินเหล้าด้วยกัน
เขากลัวมากฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม อยากติดต่อมอบตัวแต่ไม่รู้ต้องติดต่อใครอะประสานใคร
ก็เลยหนีหนีไปโดยที่ไม่รู้จุดหมายแต่หนีไว้ก่อนฮะอ้าว
ยืนยันว่าเขาเนี่ยแหละเอ็มเล็กบอกนะฮะ
ผมเป็นคนขับรถ ไม่ใช่ต้นคราวแพะตามที่ต้นอ้าง อ้าว

อะตำรวจก็เอ๊ะยังไง
เพราะต้นบอกว่าต้นขับรถพาเพื่อนอีกสองคนมาก่อเหตุ

วันนี้เอ็มเล็กบอกว่าผมต่างหากที่เป็นคนขับรถ
โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะมาก่อเหตุฆ่าคนฆ่าแล้วเผาแบบนี้

ให้การภาคเศษครับ แบ่งรับแบ่งสู้อยู่ฮะ ค่ะ
ต้นเขาแพระกับนุพลศรีมูลหรือว่าอาม
เป็นคนลงจากรถแล้วหยิบปืนไปยิงแตงไทยท่าวุ้งแล้วพากันหลบหนี
มีรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่ไม่รู้ว่าหนีไปไหนกันบ้าง
แล้วมารู้อีกทีอ้าวมียาบ้าในรถประมาณหนึ่งกระสอบ
ก็เลยเอาไปโยนทิ้งหลังวัดกกโกจากนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป
นี่คือสิ่งที่เอ็มเล็กให้การกับตำรวจฮะ
แล้วปฏิเสธอะ ไม่ครับ
ก็รับตามที่ผม รถรถรถที่ก่อเหตุรถใครอะ อ๋อผมยืม ผมเอา

เหรอของแฟนเหรอ เพราะก่อเหตุแล้วแยกย้ายกันยังไง โอ้ ก็ต่างคนต่างต่างคนต่างกลับบ้านครับ แล้วของอะยา ผมก็ทิ้งไว้แถวนั้นครับมันมีคนเมา

หรือว่ารถคันนี้จะเป็นรถแบบสองพวงมาลัยคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อน

ทำแผนเสร็จครับก็เลยนำตัวสองคนเลย

นำตัวสองคนฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีครับ
ระหว่างที่ตำรวจจะคุมตัวขึ้นรถคุมขังเนี่ย
หนูจะรอพี่นะจนกว่าพี่จะพ้นโทษออกมา

พูดความจริงนะเธอต้องพูดความจริง

ปรากฏว่าแม่ของเอ็มเล็กยกมือโบก
เมื่อกี้เห็นไหมฮะ นี่นี่จังหวะ นี้ โบกมือลาลูก บอกลูกเข้มแข็งนะ ค่ะ นี่ นี่นี่
เดี๋ยวแม่จะรอทุกวันจนกว่าหนูจะกลับมา เนี่ยฮะความเป็นแม่
พี่ช่วยน้องมันนะความจริง ความจริงช่วย
ย้ำแบบนี้ฮะว่าต้นพูดความจริงนะ

ก็คงเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจในการตรวจสอบนะฮะ
แม่ของนายเอ็มเล็กเนี่ยบอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าลูกเนี่ยไปร่วมก่อเหตุ

ลูกชายก็ยังกลับมานอนที่บ้านนะนอนสามคืนเลยนะฮะ
ฆ่าแล้วเผา แล้วปรากฏว่า สิบแปด มกราคมวันที่ตำรวจออกหมายจับ อืม
วันนั้นลูกชายมาขอแม่ไปทะเลเงินติดตัว หนึ่งพัน บาทถ้วนครับ
แล้วแม่มารู้จากชาวบ้านมาบอกว่าเอ้าเจ๊เนี่ยลูกเจ๊ถูกตำรวจเขาจับเหรอเนี่ย

เมื่อวานแม่ยืนยัน

คุณแม่ยืนยันว่าลูกเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่มีเจตนาไปร่วมก่อเหตุฆ่าคน
แต่น่าจะโดนต้นเคราแพะ

คืนที่เกิดเหตุเนี่ยลูกนอนอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าอามเนี่ยเป็นคนโทรตามลูก

โดยที่ลูกไม่รู้ว่าจะถูกพาไปร่วมก่อเหตุ

ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลย
นอนมาตั้งสามคืนคนอื่นหนีก็ไปกันหมดแล้ว

แล้วเขาไปทะเลเนี่ยตั้งแต่วันไหนครับแม่ที่

เพราะมันนอนอยู่บ้านตลอดนอน
ว่าออกมานี่หน่อยมันบอกว่ามันไม่มีรถ
มันไม่มีรถมันนอนมันจะนอนแล้วเดี๋ยวเมียมันก็ไปหา นี่คือสิ่งที่แม่

ให้การตรงกันว่าอามนั่นแหละ
เป็นคนลงมือก่อเหตุในครั้งนี้

ตอนนี้สามคนเนี่ยจับได้แล้วสองเหลืออีกหนึ่งคนคือ
ซ้ายสุดของจอนายนุพลหรือว่านายอาร์มมือปืนอายุสามสิบสองปีอยู่ระหว่าง
การหลบหนีส่วนในต้นและเอ็มเล็กตอนนี้จับได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ
ตัดภาพไปที่วัดปักคลองครับวันนี้มีงานเผาศพแตงไทยท่าวุ้ง
บรรยากาศโศกเศร้ามากครับ นี่ก็เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ใจ
แตกสลายแม่ของนายแตงไทยครับร้องไห้ตลอดเวลา วางดอกไม้จันทร์
เสร็จเพื่อนๆก็ ยกโลงศพย้ายไปเผาที่เมนวัดพยัคฆารามเนื่อง
จากว่าเมนของวัดปักคลองเนี่ยยังชำรุดอยู่คือสวดศพที่วัดนี้
แต่ต้องย้ายร่างไปเผาอีกวัดหนึ่งนี่คือบรรยากาศตอนที่เคลื่อนโรง
นะฮะ พ่อของนายแตงไทยบอกว่าก็ดีใจที่ตำรวจจับผู้ต้องหา
ได้เพิ่มอีกหนึ่งอยากจะขอศาลเนี่ยคัดค้านประกันตัวด้วยและถ้า
เป็นไปได้ อยากวิงวอนให้ศาลเนี่ยตัดสินประหารชีวิตเลย อีกหนึ่ง
คนที่ยังหนีอยู่คือในอาร์มขอให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วครับ ดีใจครับอยากให้จับให้หมด แล้วจะให้ประหารได้เลย ไม่ ไม่ห้ามประกันด้วย มันโหดไป อยากให้ประหารเลย อ่ามันโหดถ้าเขามา เขาฝากขอโทษมาถึงครอบครัวเราจะรับไหมครับพ่อ ไม่รับ บอกเลยไม่รับเราดูทัศน์อยู่ก็มามอบตัวซะ แต่ไม่มอบตัวก็
มีข้อมูลรายงานว่าในอาร์มผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่อยู่ระหว่าง
การหลบหนีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองขึ้นชาร์ตอีกครั้งหนึ่งก็ได้ซ้ายสุด
ของจอเผื่อใครมีเบาะแสประสานแจ้งตำรวจในพื้นที่ลพบุรีได้
เลยนะครับหรือตำรวจในท้องที่ของคุณผู้ชมก็ได้เบาะแสคือใน
อาร์มเนี่ยเห็นว่าหลบหนีไปยังชายแดนริมโขงเตรียมจะข้ามฝั่งไป
ยังสปปลาวนี่คือข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมนะครับ ก็อาศัยจะหลบ
หนีตามเส้นแนวชายแดนแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดเพราะว่าเอ็มเล็กเอง
ก็ถูกจับได้ตะเข็บชายแดนที่แถบสระแก้ว ใช่ค่ะนี่คนรอเลย
นะคะว่าถ้าเกิดจับอามได้แล้วให้การเหมือนกันอีกว่า ผม ขับรถ
แค่ขับรถไม่ได้รู้เลยว่าเขาจะมาก่อเหตุกันโอ้โหเรื่องนี้
โคนันต้องมาจริงแล้วล่ะนะคะ